ในที่สุดกรุงเทพมหานครก็ตัดสินใจนะครับที่จะประกาศปิด สามสิบเอ็ด ที่เสี่ยง สนามมวยสนามม้าโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆ อีกเดี๋ยวผมจะนำเรียนให้ฟัง
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อ
กรุงเทพมหานครเร่งด่วนถึงมาตรการรับมือกับการที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ข้อสรุปเป็นแบบนี้ครับให้ปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติม สามสิบเอ็ด สถานที่เริ่ม ยี่สิบหก เมษายน
ระยะเวลา สิบสี่ วัน หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงครับ
อะไรบ้างล่ะที่ปิดโรงมหรสพสวนน้ำสวนสัตว์ร้านเกมสระว่ายน้ำ
สาธารณะฟิตเนสสถานที่จัดนิทัศกาลสนามมวยสถาบันลีลาศ
สนามม้าศูนย์พระเครื่องสถานเสริมความงามร้านตัดผม
ให้เฉพาะ สระ ตัดซอยแต่งผมได้เท่านั้น และต้องไม่มีคนนั่งรอ
ในร้าน ที่เคยทำกันครั้งกระโน้นต้องนัดแล้วนะครับร้านตัดผมนะฮะ
ส่วนห้างสรรพสินค้าเนี่ยเปิดได้ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สาม ทุ่ม
ส่วนร้านอาหารนะครับเพิ่มมาตรการให้ต้องจัดโต๊ะเว้นระยะห่างสองเมตร
ถ้าร้านคุณนะฮะที่ไม่กว้างพอ
เว้นได้เมตรเดียวต้องมีฉากกั้นครับ
แต่ยังเปิดให้นั่งกินได้ถึงสามทุ่ม
แล้วก็สั่งกลับบ้านได้ถึงห้าทุ่มเหมือนเดิม
นอกจากนี้นะครับยังออกคำสั่งให้ประชาชน
สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ
และในห้องที่มีการปรับอากาศ
ถ้าฝ่าฝืนผิดกฎหมายครับ
ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพให้ปฏิบัติตามมาตรการที่กรุงเทพมหานครได้ออกข้อกำหนด อย่างเคร่งครัดโดยต้องสวมหน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยู่ในบ้านถ้ามีคนเยอะๆก็สวมได้ยิ่งดีแต่ออกไปที่สาธารณะต้องสวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมีความผิดด้วยนะครับมีความผิด
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการกำหนด และขอให้พี่น้องประชาชน ได้มั่นใจและเชื่อมั่นว่ากรุงเทพมหานครจะดูแลพี่น้องประชาชนอย่างสุดกำลังความสามารถเพื่อให้พวกเราทุกคน ปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของ โควิด สิบเก้า เรื่องหน้ากากอนามัย เนี่ยไม่ต้องให้เขามา บังคับนะครับคุณผู้ ชมครับเราต้องใส่ตลอด นะฮะแล้ว มี คุณภาพ ชีวิต ที่ดีเหมือนเดิม นะครับ ขอความร่วม มือ
ท่านชื้นปั๊บโรคมันเกาะหน้ากากเข้าจมูกท่านนะฮะขณะเดียวกันก็มีมาตรการจากสมาคมผู้ค้าปลีกไทยนะครับที่เขากำกับดูแลกันเองออกประกาศเลื่อนการเปิดศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าใน๑๘จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือว่าโสนสีแดงเปิด๑๑โมงครับแล้วให้ปิดตอน๒ทุ่มยกเว้นส่วนข